ที่จอดรถในลานจอดรถห้างสรรพสินค้า

เห็นแล้วก็รู้สึกเกิดอารมณ์ชั่ววูบ
ผู้หญิงหน้าตาดีก็เลยใช้ปืนปลอมจี้
จะพาไปบังคับข่มขืนแต่เธอใช้ไหวพลิบเอาตัวรอดมาได้
เนี่ยค่ะเป็นการทำแผนนะคะนายถากูลอินรุ่งวัยสี่สิบเจ็ดปี
เป็นคนขับรถผู้บริหารบริษัทแห่งหนึ่งถูกตำรวจภูทรเมืองสมุทรปราการ
คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเจ้าหน้าที่ก็พาไปสามจุดด้วยกัน
จุดแรกเลยคือลานจอดรถชั้นหนึ่งของห้างสรรพสินค้าค่ะจุดที่สองเป็นโรงแรมที่ผู้ต้องหา
พยายามพาผู้เสียหายไปหวังข่มขืนและจุดที่สามคือปั๊มแก๊ส
ริมถนนศรีนครินบรรยากาศก็ถือว่าเป็นไปอย่างเรียบร้อยนะคะ
อันนี้ก็คือจุดโรงแรมม่านรูดที่จะพามาข่มขืน
แต่ผู้หญิงเขาไหวตัวทันแล้วก็เอาตัวรอดมาได้
โชเฟอร์รายนี้ก็เลยขับรถของผู้หญิงนี่แหละหนีไป
ผู้ต้องหายอมรับสารภาพทุกอย่าง บอกว่าทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบค่ะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเอารถผู้บริหารที่ตัวเองเป็นคนขับนะ
ไปตรวจเช็คที่ศูนย์ที่อยู่ติดกับห้างสรรพสินค้าแห่งนี้
แล้วก็เลยไปเดินเล่นที่ห้างเพื่อฆ่าเวลา เดินอยู่บนลานจอดรถชั้นที่หนึ่งค่ะ
เห็นผู้เสียหายหน้าตาดีนั่งอยู่ในรถเลยเกิดอารมณ์ทางเพศ
ควักบีบีกันที่เก็บมาพกมาในกระเป๋าเนี่ยก่อเหตุไป
ผู้เสียหายวัยสามสิบสามปีเล่าให้ฟังนะคะว่า เธอเนี่ย
เป็นพนักงานบริษัทเครื่องสำอางเนี่ยค่ะก่อนเกิดเหตุนัดลูกค้าไว้ที่ห้างสรรพสินค้าเนี่ยแหละ
แล้วก็อาจจะนั่งติดต่อลูกคงลูกค้าทีนี้จังหวะที่จะลงจากรถเนี่ยค่ะ
คนร้ายมาแบบนี้เลยเอาปืนมาจี้แบบนี้เลยค่ะ
บอกขึ้นไปแล้วก็บังคับให้เธอขับรถออกจากห้าง
โดยคนร้ายนั่งอยู่ข้างหลังเบาะคนขับรถ
จี้บังคับให้ขับไปตามถนนศรีนครินนะคะ
ตอนแรกให้เลี้ยวเข้าโรงแรมแห่งหนึ่ง
แต่ปรากฏว่ามันเป็นโรงแรมร้างไปแล้วใช้การไม่ได้
ก็บังคับเธอขับออกไปให้ไปอีกที่หนึ่ง

มีม่านรูดอะมันก็คือลักษณะม่านรูดนี่แหละค่ะ

รู้เลยว่าถ้าเอาหน้ารถเข้าไปเนี่ยหนีไม่ได้แน่นอน

ถอยชิดด้านขวาด้วยเพื่อให้คนร้ายออกมาไม่ได้
แล้วก็ถอยชนโต๊ะชนอะไรเพื่อให้พนักงานวิ่งมาดู
หลังจากนั้นเธอก็เปิดประตูอาศัยช่วงจังหวะเวลานั้นแหละวิ่งหนีออกมาเลย
คนร้ายเห็นท่าไม่ดีปีนมาเบาะหน้าแล้วขับรถของเธอเนี่ย
ออกจากโรงแรมแล้วก็หนีไป
พี่หนูกลัวไปหมดแล้วหนูขอร้องนะหนูไม่เข้าได้ไหมขอส่งตรงนี้อะไรอย่างนี้
แล้วเหมือนหัวพี่บังอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกก็บอกให้เข้าเอาหน้าเข้าตั้งแต่แรกไม่เอาเข้า
เขาก็เหมือนเราดุเราใช่เขาบอกว่าเราเอาหลังเข้ามาบอกพี่หนูกลัวอะไรอย่างเงี้
เข้าไม่ได้จริงจริงแล้วมันช่วงจังหวะนั้นคือมันเป็นกำแพงโรงแรมอะ
คือเราสามารถเปิดประตูได้แต่เขาจะติดไงคะ
เราก็เลยเปิดปุ๊บเราก็วิ่งหนีเลยแล้วก็เลยตะโกนบอกน้องที่อยู่แถวนั้นว่า
เขาเป็นโจรเขาจี้หนูมาอะไรอย่างนี้ค่ะเขามีปืนด้วยนะคะ
ก็อยากฝากผู้หญิงทุกคนนะคะก็คือไม่ว่าจะไปแบบที่ไหนห้าง
หรือว่าสถานที่ต่างไม่ว่าจะเป็นปั๊มก็คือ ไม่ว่าจะขึ้นรถหรือว่าลงรถ
ก็คือขอให้มองซ้ายมองขวาก็คือคนสมัยนี้เราก็ไว้ใจไม่ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับเราจริงอะไรอย่างนี้
เพราะว่าเราก็เคยดูแต่ข่าวแล้วพอมันเกิดขึ้นจริงบางที
เหมือนก็ต้องพยายามใช้สติดีถ้าเกิดเราไม่มีสติเราก็คงอาจจะไม่ได้รอด
แล้วก็โชคดีแบบนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
นายถากูลนะคะโดนแจ้งไปสามข้อหานักเลยค่ะ
คือกักค้างหน่วงเหนียวบังคับข่มขืนใจให้ผู้อื่นตกใจกลัวและชิงทรัพย์ค่ะ

คือต้องเตือนกันจริงจริงเนอะอืม
โดนคนจี้พาไปข่มขืนมันก็อันตรายมาก
ต่อให้เราอยู่ในรถนะคะไม่ว่าจะแค่แป๊บเดียวสิบนาทีห้านาทีหรือว่านานกว่านั้น

อันนี้ต้องย้ำเตือนกันเลยอย่าว่าแต่ผู้หญิงนะคะ